จะต้องออกไปส่งลงคะแนนเสียงชี้ชะตา
ว่าจะอยู่หรือไปจากสหภาพยุโรป
ที่จะส่งผลไม่เพียงแต่สหราชนาจักรเท่านั้น

ทวีปแล้วก็ทั่วโลกด้วย

ต่างร่วมกันประชันวิสัยทัศน์พร้อมทั้งออกรณรงค์หาเสียงในวันสุดท้าย
โดยกรกตก็เปิดเผยนะครับว่ามีผู้ลงทะเบียนไปใช้สิทธิ์ลงประชามติในครั้งนี้
ถึงเกือบ สี่สิบหกล้านห้าแสนคนครับ
การตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของประชาชน
เพราะไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรจะไม่สามารถย้อนกลับมาแก้ไขได้
ทั้งการเติบโตทางเศรษฐกิจการเงิน
รวมไปถึงโอกาสและก็ชีวิตความเป็นอยู่ของคนรุ่นหลัง
ในขณะที่นายบอริสจอนซันอดีตนายกเทศมนตรีกรุงลอนดอน
และนายไนเจลฟาราชหัวหน้าพักเอกราชสหราชอาณาจักร
พร้อมกับผู้สนับสนุนยังคงประกาศจุดยืน
โดยก่อนหน้านี้นายจรสันกล่าวในระหว่างการประชันวิสัยทัศน์นะครับว่า
พร้อมระบุว่าวันพระหัสบดีนี้
ที่จะได้เป็นผู้ควบคุมทุกอย่างอีกครั้ง
รวมทั้งประชาธิปไตยของอังกฤษ
ซึ่งคำพูดนี้ก็ได้สร้างเสียงหือหาเป็นอย่างมากนะครับ
ขณะที่กรกตก็ได้เปิดเผยว่าจำนวนประชาชนที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์
มีมากกว่า สี่สิบหก ล้านคน
โดยประมาณ๑ในสี่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่อายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี
ขณะที่กลุ่มผู้สูงวัยซึ่งมีอายุระหว่าง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ ปี ลงทะเบียน
พลิกกลับมานำที่ร้อยละห้าสิบสาม